กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนรัศดรที่เคารพกับผมนายมงคล
กิจสุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศิวิไล กับผมเอง
มอบหมายได้รับมอบหมายจากท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนรัศดร
ให้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
กับผมจะเริ่มต้นตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแถลงนโยบาย
ต่อสภาผู้แทนรัศดรเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหก
เรามาดูเสถียรภาพการเงินของประเทศณขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
มาเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรอบสองหนี้สาธารณะณวันนั้นอยู่ที่ หกจุดเก้าหนึ่งเจ็ด ล้านล้านบาท
แค่ช่วงเวลาผ่านไปสองปีกับหนึ่งเดือน หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดเก้าศูนย์เจ็ด ล้านล้านบาท
ณขณะนี้เรามีทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ แปดจุดเจ็ดสองสี่ ล้านล้านบาทณวันที่สามสิบเอ็ดมีนา
ห้าหกสี่ หนี้สาธารณประเทศณวันที่ยี่สิบ สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ อยู่ที่ แปดจุดแปดสองห้า ล้านล้านบาท
แต่ณวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกสี่น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณห้าแสนล้าน
หนี้ภาคครัวเรือนของพี่น้องประชาชนไตรมาสที่หนึ่งปีหกสี่อยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาท
เฉลี่ยต่อคนก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท บาทต่อคน
มาดูสรุปหนี้ของประเทศทั้งหมดจากการออกตราสารหนี้ทุกประเภท
หนี้พันธบัตรรัฐบาล ห้าจุดเก้าเจ็ดหก ล้านล้านบาท
หนี้พันธบัตรรัฐวิสาหกิจ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาท
หนี้พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย สองจุดเก้าเจ็ดห้า ล้านล้านบาท
ตั๋วเงินคลังตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อการปรับโครงสร้างหนี้ ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท
รวมเป็นหนี้ที่ขายออกไปแล้วลบ สิบจุดหนึ่งสามหนึ่ง ล้านล้านบาท
มาดูสถานะการเงินของประเทศสรุปแล้ว
นำทุนสำรองระหว่างประเทศลบด้วยหนี้ตราสารหนี้ที่ขายออกไปทั้งหมด
ประเทศเรายังติดลบอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เจ็ด ล้านล้านบาท
สถานะประเทศณปัจจุบันนี้หนี้สินล้นพ้นตัว
ย้อนมาที่การบริหารราชการแผ่นดินในสมัยคอสชห้าปีงบประมาณด้วยกัน
ปี สองห้าห้าแปด เราตั้งงบไว้ สองจุดห้าเจ็ดห้า ล้านล้านบาท
ปีห้าเก้าตั้งไว้ สองจุดเจ็ดเจ็ดหก ล้านล้านบาท
ปีหกศูนย์ตั้งไว้ สองจุดเก้าสองสาม ล้านล้านบาท
ขาดดุลไป ห้าแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทล้าน
ปีหกหนึ่งตั้งงบไว้ สามจุดศูนย์ห้า ล้านล้านบาท

ปีหกสองตั้งไว้ สามจุดศูนย์ ล้านล้านบาท
ขาดดุล สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท
สรุปกู้ขาดดุลห้าปีงบประมาณด้วยกัน สองจุดหนึ่งเก้าสอง ล้านล้านบาท
ปีก็ประมาณใช้เงินไปทั้งสิ้น สิบสี่จุดสามสองสี่ ล้านล้านบาท
มาดูสถานการณ์โควิดตั้งแต่ต้นปีหกสามจนถึงปัจจุบัน
แบ่งเป็นสามช่วงด้วยกันคือช่วงแรก
ที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม มีผู้ติดเชื้อ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต หกสิบ ราย ระบาดรอบสอง เกิดจากการเปิดบ่อนการพนัน
นำแรงงานต่างด้าวเข้ามาแบบไม่กักตัวมีการทุจริต

ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา
มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น สองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ราย เสียชีวิต สามสิบสี่ ราย
มาดูการระบาดโควิดรอบที่สามตั้งแต่คลัสเตอร์ทองหล่อ
การนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาไม่กักตัว
การปล่อยป่าละเลยของเจ้าหน้าที่รัฐ

ณปัจจุบันณวันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมในไทยในไตรมาส
ตั้งแต่หนึ่งเมษาสองห้าหกสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบหก ราย
เสียชีวิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย
ป่วยกำลังรักษา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปด ราย
รักษาอยู่ในโรงพยาบาลสนามและ Home Isolation หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกสิบ ราย
ในจำนวนในจำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการสาหัส ห้าพันสาม ราย
ใส่เครื่องช่วยหายใจประมาณ หนึ่งพันสี่สิบสอง ราย
ผู้ป่วยสะสมเกือบสองปี หนึ่งล้านสองแสนสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ราย
เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
ณวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาสองห้า
ในช่วง พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่สอง
มีการจัดสรรงบประมาณปีหกสามตั้งไว้ สามจุดสอง ล้านล้านบาท
ขาดดุลรอบแรก สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้าน
ณสถานการณ์จริงจัดเก็บภาษีต่ำกว่าเป้าไปประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท
สรุปขาดดุลปี หกสาม เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท
งบประมาณหกสี่เราตั้งไว้ สามจุดสองแปดห้า ล้านล้านบาท
เดิมตั้งไว้ขาดดุล หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท
แต่สถานการณ์จริงน่าจะเก็บภาษีต่ำกว่าเป้าอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้าน
น่าจะขาดดุลจริงๆประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทด้วยกันในงบประมาณปีหกสี่
ส่วนงบประมาณปีหกห้า เราตั้งไว้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
ณสถานการณ์จริง น่าจะติดลบแล้วก็ต่ำกว่าเป้าไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านถึง สองแสนห้าหมื่น ล้าน
สรุปแล้วปีหกห้าน่าจะขาดดุลร่วมประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ล้านถึง เก้าแสนห้าหมื่น ล้าน
สรุปกู้ขาดดุลในช่วงเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองคือ หนึ่งจุดหกห้าเจ็ด ล้านล้านบาทด้วยกัน
ในช่วงสถานการณ์โควิดรอบหนึ่ง สอง สาม รัฐบาลได้ออกพรกเงินกู้จริงๆสองฉบับด้วยกัน
คือฉบับที่หนึ่งพรกรเงินกู้ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน
เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านหมดไปแล้ว
พรกรการให้กระทรวงการคลังกู้เงินอีกห้าแสนล้านบาท
เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาโควิดสามด้านคือการระบาด
การช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจแบ่งเป็นสามวงเงินด้วยกัน
คือวงเงินในการแก้ไขปัญหา สามหมื่น ล้าน เยียวยาพี่น้องประชาชน สามแสน ล้าน
ฟื้นฟูเศรษฐกิจประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
และยังออกพระราชกำหนดในการกู้เงินอีกสามฉบับด้วยกัน
คือ ทั้งพระราชกำหนดสามฉบับนี้ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนค้ำประกันวงเงิน หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านบาท
วงเงินนี้ไม่ค่อยได้ใช้ พรกการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟู
ผู้ประกอบการธุรกิจเนื่องจากระบาดโควิด สามแสนห้าหมื่น ล้าน
ก็จะกลายเป็นหนี้สาธารณะต่อไป มาดูความผิดพลาดความประมาท
หรือการทุจริตหรือการแกล้งโง่หรือโง่จริงในการจัดสรรวัคซีน
ที่ผิดพลาดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดเนี่ย ได้ทำหนังสือฉบับหนึ่ง
ตามสไลด์ที่หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ทำหนังสือขอเข้าพบ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษา
สองห้าหกสาม สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้รับการตอบรับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าณตอนนั้นเท่าที่สอบถามบริษัท
ไฟเซอร์ประเทศไทยตอนนั้นเขาเสนอให้เรายี่สิบห้าล้าน
โดสด้วยกันแต่ค่าคอมปกติอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ครั้งที่สองเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองห้าหกสามบริษัทไฟเซอ
ประเทศไทยจำกัดได้ทำหนังสือขอเข้าพบนายอนุทินชาญ
วีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อเสนอในเรื่องเดิมตามสไลด์ที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ
ผลตอบรับคือเงียบนะครับแล้วก็ไม่มีการตอบรับอ่า
จากปลายทางเพราะคิดว่าณตอนนั้นประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อ
โควิดเป็นศูนย์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกพฤษภาสองห้าหกสาม
ถึงวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกสาม ประเด็นที่สองคือการปฏิเสธ
เข้าร่วมโครงการโคแวคในปี สองห้าหกสาม เรากลายเป็นประเทศที่ หยิ่ง
ยโสโอหังนะครับไม่ยอมเข้าร่วมโครงการโคแวค
พอประชาชนกดดันรัฐบาลมากๆกดดันนายกรัฐมนตรีมากๆด่ามากๆ
นายกก็มอบให้ผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนแทนที่ตนเองจะออกมาขอโทษประชาชนด้วยตนเอง
แล้วก็บอกว่าจะเข้าร่วมโครงการโคแวคในปี หกห้า ในกลุ่มประเทศอาเซียนมีประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้น
ที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ หรือเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถซื้อได้ผ่านตัวแทน
หรือเป็นเพราะว่ามันไม่มีค่าคอมมิชชั่นกันแน่จึงไม่เข้าร่วมโครงการ
เกรดดี เกรดดีไม่ใช่ว่าของดีนะครับ ดีด็อกนะฮะ
เพราะว่าประสิทธิภาพมันประมาณ ห้าสิบ
สั่งไวแล้วมาไวนะครับสั่งวันนี้มามะรืนในราคาไม่ถูกนะครับ
บาทสี่สิบตังค์ต่อโดสป้องกันได้เฉพาะสายพันธุ์อู่ฮั่น
สายพันธุ์อังกฤษบางส่วน ส่วนสายพันธุ์เดลต้าป้องกันไม่ได้
แต่ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าสามารถป้องกันเดลต้าได้ เจ็ดสิบห้า
โดยที่ผู้ไม่ติดเชื้อเพราะป้องกันตัวเองถ้าจะพิสูจน์จริงๆ
กว่าลายนี้จะต้องไปสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้า
แล้วถ้าไม่ติดถึงจะสรุปมาเป็นข้อวินิจฉัย
ในการบ่งชี้ว่าวัคซีนนี้ได้ประสิทธิภาพจริง
มาดูเปรียบเทียบวัคซีนที่แข่งขันในตลาดโลก
แต่ณปัจจุบันเรามีวัคซีนในประเทศไทยที่ใช้หลักเนี่ยมีอยู่สองยี่ห้อด้วยกัน
จะส่งเดือนมิถุนาหกล้านโดส กรกฎาถึงพฤศจิกาเดือนละสิบล้านโดสเป็นห้าสิบล้านโดส
และธันวาอีกหกอีกห้าล้านโดสเป็นหกสิบเอ็ดล้านโดสณวันนี้ส่งมอบไปแล้ว สิบสี่จุดเจ็ด ล้านโดส
วัคซีนบริจาค หนึ่งจุดสี่หก ล้านโดส ซึ่งต่ำกว่าเป้าไปประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง จุดสาม ล้านโดส
เมื่อวันที่สิบ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่
นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้บอกในสภาแห่งนี้ว่า ไตรมาสที่สามต้น
โรงพยาบาลเนี่ยจะมีวัคซีนล้นโรงพยาบาล
และพี่น้องประชาชนจะมี พื้นที่ฉีดวัคซีนไม่พอ
เพราะว่าฉีดวัคซีนเต็มแขนไปหมดแล้วนะครับ

เราได้เอกสารลับมาจากบริษัทแอสต้าเซเนก้า
เมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสี่

เป็นเอกสารลับของสจวดฮับเบนนะครับ
รองประธานฝ่ายกิจการองค์การองค์กรทั่วโลก

ส่งให้แก่นายอนุทินชาญวีรกุล
ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่
ก่อนส่งเอกสารลับดังกล่าวให้นายแพทย์โอภาส
การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค

ต่อการสนับสนุนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รวมถึงคำแนะนำที่สร้างความมั่นใจ
เกี่ยวกับการเข้าถึงวัคซีนแอสต้าเซเนก้า
อย่างเท่าเทียมและมีการรายงานความคืบหน้า
ลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนง
บริษัทแอสต้าเซเนก้าเนี่ยจะจัดสรรวัคซีนหนึ่งในสาม
ให้กับประเทศไทยแบ่งเป็นกระทรวงสาธารณสุขหนึ่งล้านโดส
ล้านโดสเนี่ยที่เหลือส่งให้กับประเทศ
เพื่อจัดสรรวัคซีนดำเนินการอย่างเท่าเทียม
ของไทยเนี่ยทั้งหมดเราจะได้ทั้งหมด หกสิบเอ็ด ล้านโดสภายในปี หกสี่ จากยอดการผลิตทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านโดส เป็นการคาดการณ์ว่ากระทรวงสาธารณสุขจะได้รับวัคซีน
เดือนละประมาณ ห้าถึงหก ล้านโดสด้วยกัน หวังว่าคุณจะพอใจกับปริมาณ
วัคซีน ห้าถึงหก ล้านโดสที่แอสตราเซเนกาส่งให้ไทย
เพิ่มขึ้นจากที่เคยตกลงกันเมื่อวันที่เจ็ดกันยาสองห้าหกสามถึงสองเท่า
เนื่องจากรัฐบาลได้ประมาณการว่าสาธารณสุขไทยเนี่ยต้องการวัคซีนประมาณสามล้านโดสต่อเดือน
สิ่งที่รัฐบาลโกหกพี่น้องประชาชนคือรัฐบาลเคยประกาศว่าจะได้วัคซีนยี่ห้อแอสตราเซเนกาเดือนละสิบล้านโดส
แต่จริงๆแล้วเนี่ยแอสตราเซเนกาส่งให้ไทยได้แค่ประมาณ สามถึงห้า ล้านโดสเท่านั้น
แสดงว่ารัฐบาลมีการวางแผนที่จะจัดซื้อวัคซีนชิโนแวค มาแทนที่วัคซีนแอสตราเซเนกาเหมือนปัจจุบันที่กำลังดำเนินการอยู่
วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีประสิทธิภาพสูง ก็ทำทุกวิถีทางที่จะเข้ามาในประเทศไทย
โดยเอกชนนำเข้ามาก็เข้าไม่ได้ ไม่สามารถทำนำเข้าได้
ต้องรอรัฐบาลนำไฟเซอร์เข้ามาช่วงปลายปีแต่อีกหลายเดือนกว่าจะเข้ามาได้
ส่วนชิโนแวค ที่เป็นวัคซีนเกรดดี ก็ป้องกันสายพันธุ์เดลต้าแทบไม่ได้
และผมเองก็ไม่ได้เชื่อกระทรวงสาธารณสุขว่ามันสามารถป้องกันเดลต้าได้
ดังนั้น ผมมองว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่สนใจชีวิตของแพทย์ พยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนเลยว่าจะเจ็บป่วย
ล้มตายเท่าใดก็ช่างหัวมัน แผนการจัดสินจัดจัดสรรวัคซีนเจ็ดยี่ห้อ
ในประเทศไทยปีหกสี่ดังนี้คือแอตต้าเซเนก้า
เราสั่งจองไว้ประมาณหกสิบเอ็ดล้านโดสส่งส่งมอบแล้ว สิบสี่จุดเจ็ด ล้านโดส
วัคซีนบริจาค หนึ่งจุดสี่หก ล้านโดส วัคซีนชิโนแวคเราสั่งไว้ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านโดส
ส่งมอบแล้ว สิบสามจุดสี่ ล้านโดสเหลือเพิ่มเติมอีกประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านโดส
วัคซีนไฟเซอร์เราสั่งแล้วตอนนี้สามสิบล้านโดสแต่ยังไม่มีการส่งมอบ
น่าจะส่งไตรมาสสี่ไปปลายปี ส่วนวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้มาคือ
ได้มาบริจาคประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ส่วนอีก หนึ่ง ล้านโดส
น่าจะมาไตรมาสสี่ ส่วนวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันบริษัทเลื่อนขอลงนามในสัญญา
เนื่องจากว่ามีปัญหาการผลิต วัคซีนสปุ๊กนิกกำลังรอขึ้นทะเบียนที่อย.
ส่วนวัคซีนชิโนฟาร์มราชวิไลนำเข้ามาแล้วประมาณห้าล้านโดส
อีกห้าล้านโดส กำลังดำเนินการ ส่วนวัคซีนโมเดอร์นาของสภากาชาดไทย
มีแผนในการนำเข้าประมาณห้าล้านโดสกำหนดส่งมอบประมาณปลายปีหกสี่
ข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนแปด หกสี่นะครับ
มาดูความสงสัยว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยต้องสั่งซื้อชิโนแวคในปริมาณค่อนข้างมากนะครับ
มาดูความเชื่อมโยงระหว่างบริษัทชิโนแวคกับบริษัทของเจ้าสัว นะครับ
เจ้าสัวเนี่ยมีเจ้าสัวที่ชื่อเซี่ยปิงนะฮะเป็นบุตรของนายเซี่ยเจิ้งหมิง
นายเซี่ยเจิ้งเหมิงเนี่ยเป็นพี่น้องของบิดาของเจ้าสัว
และนายเสี้ยปิงเนี่ย มีทายาทชื่อเสี้ยฉีหลุนนะครับ
เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ บริษัทชิโนไบโอฟาร์มาซิติคอล
เข้าซื้อหุ้นบริษัทชิโนแวคไลฟ์ไซเอนซ์ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทชิโนแวค
ที่เซ็นสัญญาขายวัคซีนให้กับประเทศไทย ซึ่งนาย ซึ่งนางสาวเซี่ยฉีหลุนเนี่ย
เป็นผู้ถือหุ้น อยู่ในบริษัทชิโนแวคอยู่ประมาณ สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
หรือประมาณ ห้าร้อยสิบห้า ห้าร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทด้วยกัน ท่านมงคลกิจครับ
ครับผม พยายามหลีกเลี่ยงบุคคลภายนอกนะครับ
ไม่ต้องลงลึกขนาดนั้นแหละครับเอา สรุปรวมๆว่า
พฤติกรรมของบริษัทเนี้ยหรือกลุ่มเนี้ยนะครับไม่ต้องลงลึกถึงขนาด
ลูกหลานลูกครับผมครับผมครับคือผมจะอธิบายว่าเอ่อ
บริษัท ชิโนแวคเนี่ยที่ขายวัคซีนให้กับประเทศไทย มีสายสัมพันธ์ทางสายเลือด
กับเจ้าสัวคนปัจจุบันที่อยู่ในประเทศไทยครับผมอ่าโอเคครับครับก็กระชับอย่าง นั้นได้ครับ
อย่าอย่าลงไปลึกขนาดนั้นเลยครับมัน เสียหายหลายคนครับ ครับผม ครับผม
ก็มาดูการอัตราการฉีดวัคซีนณปัจจุบันนะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานะฮะที่ศูนย์สบคนะครับ
มีการฉีดวัคซีนได้ประมาณ หกแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โดส
ช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีอัตราการฉีดวัคซีนที่สูงขึ้นนะครับณวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เข็มหนึ่งได้ประมาณ สี่แสนหกร้อยสิบแปด รายต่อวันนะครับเข็มสองได้ประมาณ สองแสนหกหมื่น
สองร้อยเก้าสิบเก้า รายต่อวัน เข็มสามได้ประมาณ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง รายต่อวัน
สรุปแล้วนะวันนี้เราได้รับวัคซีนไปแล้วประมาณสักสามสิบกว่าล้านนิดๆนะครับ
เข็มหนึ่งประมาณยี่สิบสองล้านนะครับเข็มสองประมาณเจ็ดล้าน
เข็มสามประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน รายด้วยกัน ประชากรประเทศไทยณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสามมีทั้งหมด หกสิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน
ต่างด้าวมี สองล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน ถ้าจากการประมาณในการอัตราการฉีดณวันนี้
ไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะครับ จะครบเข็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
พอป้องกันสายพันธุ์อัลฟาได้แต่เดลต้าไม่แน่ใจนะครับ
แต่วัคซีนจะมีประสิทธิภาพต้องฉีดไปแล้วเข็มสองหลังจากยี่สิบเอ็ดวัน
ถ้ารอจนถึงเมษาปีหน้าครบสองโดสผมเชื่อว่าจะมีผู้ติดเชื้อมากกว่านี้
จนถึงห้าล้านคนตายประมาณ เจ็ดหมื่น คนนะครับ
ซึ่งเป็นการคาดการณ์เพราะว่าในโอกาสข้างหน้าและตอนนี้กำลังจะมีการกลายพันธุ์ต่อไป
มาดูเรื่องการทุจริตของรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ในการทุจริตแรงงานต่างด้าวเข้ามาในประเทศตามตะเข็บชายแดน
จากหน่วยความมั่นคงกองทัพบกเนี่ยเขารายงานผมมาว่า
เขาจับไปได้ประมาณปีหกสามถึงปีหกสี่จับได้ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน รายด้วยกัน
แต่สุดท้ายแล้วการทุจริตดังกล่าวก็ไม่สามารถป้องกันได้
ทหารตำรวจเจ้าที่ปกครองแรงงานจังหวัด
ที่อยู่ภายใต้การกำกับของท่านนายกรัฐมนตรีปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตแรงงาน
พม่าลาวกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย และรัฐบาลยัง
รโทษกรรมให้กับนายจ้างและลูกจ้างที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายโดยยกเว้นความผิดตามพรบคนเข้าเมืองปีสองห้าสองสองตามมติครม.เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกสาม ซึ่งนิรโทษกรรมทั้งหมดแล้วสุดท้ายแล้ว
มีคนที่ผิดกฎหมายมาลงทะเบียนรวมถ้าถูกกฎหมายด้วยประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย
มาดูการตัดสินใจพลาด ของรัฐบาลปัจจุบันโดย โดยเฉพาะพนักท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หนึ่งคือการปล่อยปละละเลยนะฮะปล่อยให้ประชาชนกลับสงกรานต์
ก่อนกลับสงการเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนามีผู้ติดเชื้อแค่สิบสองรายต่อวัน
พอหลังจากเกิดคลัสเตอร์ทองหล่อนะครับเมื่อวันที่เก้าเมษายนนะฮะมีผู้ติดเชื้อถึงห้าร้อยห้าสิบเก้ารายต่อวันตายหนึ่งคน
หลังจากสงกรานต์ สิบเจ็ด เมษายนมีผู้ติดเชื้อถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
นะครับก็ทำให้เกิดการติดเชื้อลามไปยังแคมป์คนงานประมาณสี่ร้อยแคมป์
กรกฎาคมณวันที่ยี่สิบหกมิถุนาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ
รายตายห้าสิบเอ็ดราย วันที่สิบกรกฎาคมมีผู้ติดเชื้อ เก้าพันสามร้อยยี่สิบหก รายตายเก้าสิบเอ็ดราย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายตาย หนึ่งร้อยสิบแปด ราย
หลังจากนั้นรัฐบาลก็ล็อกดาวน์นะครับล็อกดาวน์ตั้งแต่สิบจังหวัด
เป็นสิบสามจังหวัดเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้า
ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา สองห้าหกสี่ ผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมมีผู้ติดเชื้อถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายตาย หนึ่งร้อยหนึ่ง คน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหามีผู้ติดเชื้อถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง ราย ตาย สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน
ในเมื่อมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากระบบสาธารณสุขของประเทศไทยจึงไม่สามารถรับได้
ระบบสาธารณสุขล้มเหลวทำคนป่วยคนเจ็บคนตาย
ค สองคนป่วยรอเตียง เจ็ดถึงสิบห้า วันนะครับ
คนป่วยรอยาฟ้าทลายโจรรอยาฟาวิพิลาเวียประมาณ สามถึงสิบ วัน
คนป่วยรอออกซิเจนถังออกซิเจนเอกชนนะฮะต้องรอถึง สามถึงเจ็ด วันด้วยกัน
คนป่วยรอไม่ไหวจึงฆ่าตัวตายในปีหกสาม หนึ่งพัน ราย
ฆ่าตัวตายในปีหกสี่ถึงปัจจุบันประมาณเจ็ดร้อยรายด้วยกัน
คนป่วยรอจนตายคาบ้าน ตายข้างถนน ตายในรถตามรูปนะครับ
คนตายแล้วต้องรอเตาเผาเพราะว่าเตาเผาแต่ละวัดก็ไม่พอจนเตาระเบิด
หลังจากที่รัฐบาลทำความผิดไว้เยอะทำผู้ติดเชื้อเยอะคนตายเยอะ
ทำธุรกิจพังพินาศก็จะแอบลักหลับในการออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรมสุดซอยล้างผิด
ในกรณีที่ปล่อยให้ประชาชนติดเชื้อเสียชีวิตจัดหาวัคซีนไม่ทันการ
ธุรกิจ พังพินาศ ให้กับบุคคลคณะบุคคลที่ได้รับแต่งตั้ง
และมอบหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดหาและบริหารวัคซีน
พอประชาชนออกมาคัดค้านต่อต้าน รัฐบาลก็หลบแปลงกายจากพรกรนิรโทษกรรมสุดซอย
สู่การแก้ไขพระราชบัญญัติโรคติดต่อแทน
ตามมติคอรมอเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาสองห้า
ที่ประชุมคอลโมเห็นชอบในหลักการแก้ไขพรบโรคติดต่อฉบับแก้ไขเพิ่มเติม
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองห้าห้า
ที่กำหนดให้มีมาตรการจำเป็นและมีประสิทธิภาพในการป้องกันระงับควบคุม
ขจัดโรคติดต่อที่มีการระบาดในภาวะปกติ
และในกรณีที่มีความรุนแรงที่จะให้ยุติบรรเทาลง
ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อแยกการจัดการโรคติดต่อในสถานการณ์ปกติ
ออกจากโรคติดต่ออันตรายร้ายแรงที่อยู่ในลักษณะโรคอุบัติใหม่
ติดต่อและโรคอุบัติซ้ำที่อาจจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อย
ของพี่น้องประชาชนหรือความมั่นคงของรัฐ
ณปัจจุบันคอลโมมอบให้คณะกรรมการกฤษฎีกา
ไปแก้ไข ร่างปรับปรุงเพื่อดูแลมาตรการคุ้มครอง
เฉพาะบุคลากรทางสาธารณสุขด่านหน้าและอาสาสมัครที่ที่ทำงานปกติ
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะรวมพวกท่านด้วยหรือเปล่านะครับ
สิ่งต่อไปที่นายกทำผิดคือนายกรัฐมนตรีประเทศไทย
ปิดกั้นสื่อมวลชนประชาชนในการวิพากษ์วิจารณ์ จนสุดท้ายออกคำสั่ง
ตามข้อกำหนดพรกฉุกเฉินฉบับที่ยี่สิบเก้าลงวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกสี่
ห้ามเสนอข่าวที่ทำให้เกิดความหวาดกลัวนะครับแล้วก็จะสั่งระงับอินเทอร์เน็ตสุดท้ายแล้ว
แล้วก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยชี้ชัดว่าขัดรัฐมนูล
ไม่มีกฎหมายให้อำนาจในการระงับอินเตอร์เน็ต
สุดท้าย นายกรัฐมนตรีก็ถอย
โดยการยกเลิกคำสั่งข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินฉบับที่ยี่สิบเก้าดังกล่าว
มาดูความผิดความช่อฉน

ทั้งหมด แปดจุดห้า ล้านชิ้นราคา ห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท
แท้จริงแล้วประเทศไทยได้ของถูก แต่ราคาแพง
เพราะว่าราคาขายส่งหนึ่งล้านชิ้นขึ้นไปในอินเตอร์เน็ต
ได้ซื้อแจกจ่ายให้กับทั่วโลกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อชิ้น
เพราะว่าถือว่าที่เราได้ราคาถูก
เพื่อลดรายจ่ายงบประมาณในการป้องกันโควิด
ซึ่งเดิมทีมติคอลโมเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาสองห้าหก
ที่ผ่านการรับรองจากออย.
มีจำหน่ายในไทยมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล

จึงมีความพยายามในการแก้ไข เงื่อนไขคุณลักษณะ
โดยใช้การแก้ไขมติคอลโมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา สองห้า
ของยี่ห้อเลอปูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สุดท้าย การกระทำของนายกรัฐมนตรี
คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างที่แก้ไขเป็นไปตามมติครม.
ก็อาจจะมีการกระทำความผิดเป็นไปตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐปี สองห้า
มาตราที่แปดมาตราที่สิบมาตราที่สิบสอง
มาตราที่แปดก็บอกว่าผู้ใดโดยทุจริตทำการเสนอราคา
ต่อหน่วยงานของรัฐ โดยรู้ว่าราคาที่เสนอนั้น
ต่ำมากเกินกว่าปกติ จนเห็นได้ชัดว่า
ไม่เป็นไปตามคุณลักษณะของสินค้าและบริการ
หรือเสนอผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่หน่วยงานของรัฐ
สูงเกินกว่าความเป็นจริงตามสิทธิ์ที่ควรจะได้
เป็นการกีดกันการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม
การกระทำเช่นนี้ มีความผิดจำคุก
ตั้งแต่หนึ่งปีถึงสามปีสำหรับผู้รับจ้าง
มาดูเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีและพวก
น่าจะกระทำความผิดตามมาตราสิบและมาตราสิบสอง
มาตราสิบเขาว่าว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐผู้ใด
ซึ่งมีอำนาจหรือหน้าที่ในการอนุมัติการพิจารณาการดำเนินการ

รู้หรือมีพฤติกรรมแจ้งชัดว่ารู้ว่าการเสนอราคาดังกล่าวเนี่ย
ไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้และละเว้น
ไม่ยกเลิกการดำเนินการ มีความผิด
จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี

เจ้าหน้าที่รัฐในหน่วยงานของรัฐผู้ใดกระทำความผิด

หรือการกระทำใดๆโดยมุ่งมิให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม
เพื่อเอื้ออำนวยประโยชน์ให้ผู้รับจ้างเข้าทำสัญญากับภาครัฐ
มีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีห้าปีถึงยี่สิบปี

ซึ่งผมเองจะดำเนินการหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้
การเยียวยาพี่น้องประชาชนผ่านการเอื้อเฟื้อเจ้าสัว ส่วนธุรกิจประชาชนส่วนธุรกิจอื่นพัง
ประชาชนตกงานแล้วก็ตายเรียบ
โดยส่วนใหญ่ภาพรวมธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ในประเทศไทยเจ๊งเกือบหมด
ประชาชนในภาคธุรกิจท่องเที่ยวตกงานกว่าเจ็ดล้านคน

ตัวเลขจริงที่มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องเนี่ยน่าจะตกงานร่วมสิบล้านคน
ส่วนประชาชนเดือดร้อนน่าจะประมาณหกสิบหกล้านคนด้วยกัน
มาดูความเฟื่องฟูของการเยียวยาพี่น้องประชาชนทำให้ธุรกิจของเจ้าสัว มีกำไรในไตรมาสหนึ่งปีห้าในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่
บริษัทเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ มีกำไรสุทธิ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท
สยามแมคโครมีกำไรสุทธิ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้าน นะครับ
แล้วก็กลุ่มบิ๊กซี มียอดขายไตรมาสแรกอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบหก ล้านบาทด้วยกัน

จากการที่กับผมได้อภิปรายมาทั้งหมดเนี่ยก็พอจะบอกเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง สี่ร้อยแปดสิบสอง ท่านที่เหลือ
ซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย อีกทั้งพี่น้องประชาชนที่ฟังการอภิปรายของกระผมมาโดยตลอด
บ่งบอกได้ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรอบที่สองคนปัจจุบันบริหารประเทศมาแค่สองปีกับหนึ่งเดือน
ของพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
สภาวะประเทศอยู่ในสภาวะหนี้สินล้นพ้นตัว
โดยนำทุนสำรองระหว่างประเทศหักด้วย

ประเทศเรายังติดลบอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เจ็ด ล้านล้านบาท
รัฐบาลยังปล่อยประชาชนต้องผจญกับโรคระบาด

ให้รอวัคซีน รอเยียวยา
ให้รอการตรวจเชื้อรอเตียงรอออกซิเจน

จนตายคาบ้าน ตายคาข้างถนน
ตายแบบอนาจตายจนต้องรอเตาเผา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหก
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทุเลศสิ้นดี
ปล่อยให้ประชาชนติดเชื้อ กว่า หมื่นสองพัน ชีวิตต้องมา ตายก่อนเวลาอันควรและ ทรมานท่านประธานครับขอขอ ประท้วงครับท่านประธานครับท่านประธานขอประท้วง ขออนุญาตประท้วงครับ ครับมีผู้ประท้วงครับเชิญผม ชื่อนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อร้อยเอ็ด ผมนึกว่าผู้ประกาศ
ช่องไหนมาอ่านข่าวให้ฟัง ผมก็เข้าใจข้อบังคับดีท่านประธานผมขอประท้วงตามข้อ หกสิบเก้า วรรคแรก ผมก็ เปิดใจกว้างในการตรวจสอบนายกรัฐมนตรี
แต่ คำพูดคำจาหลายหลายอย่างที่ผมจดจดไว้ไม่ว่าจะ
เรื่องปล่อยให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะใช้คำพูดที่
เหมาะกับคนเป็นสอสอ ที่จะพูดแม้ว่าการอภิปราย
ไม่วางใจจะใช้คำพูดรุนแรงได้ มันทำให้ไม่ใช่ด้อย
ค่าวัคซีนด้อยค่าสอสอด้วยเพราะฉะนั้นท่านประธานต้องกำ
ฉับแล้ววนเวียนซ้ำซากนี่ อ่านแท้ๆอย่างวน
เรียนเลยครับ ครับผมฟังอยู่ตลอดนะครับท่าน คารมครับ ครับผม
วินิจฉัยได้แล้วครับยังอยู่ในประเด็นครับจะจบแล้วครับ
เชิญเชิญต่อ ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับจบแล้วครับ
นะครับท่านประธานครับ ประชาชนต้องมาตาย ก่อนเวลาอัน
ควรกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชีวิตด้วยกันฆ่าตัวตายกว่า
พันเจ็ดร้อย ชีวิต ผู้ติดเชื้อกว่า หนึ่งล้านสองแสนคน
วัคซีนคุณภาพก็มาแบบช้าๆวัคซีนที่มาไวก็เป็น
เกรดดีคุณภาพต่ำ ค่าคอมมิชชั่นคงสูงส่วนวัคซีน
เกรดเอก็รอรับบริจาคหรือต้องเสียเงินซื้อเองกว่าจะ
ครบสองเข็มก็เมษาปีหกห้าผู้ติดเชื้อก็คง
ปาไปห้าล้านกว่าคนตายกว่า เจ็ดหมื่น คนพอดี นายก
กำลังติดอาวุธตำรวจทหาร กว่าหกพัน นายขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ครับ ครับมีผู้ประท้วงแล้วครับเชิญครับ ขออนุญาต ครับท่านประธานครับ ผมพันตำรวจโทธนภัทรกิติวงศา
วาจาไม่สุภาพครับใส่ร้ายเสียดสีครับ ว่ามีการรับ
คอมมิชชั่นนะครับขอให้ท่านผู้อภิปราย ถอนคำพูดครับว่า รับมีการรับ
คอมมิชชั่นด้วยครับ ขอพิจารณาครับท่านประธานครับ
ตามข้อเก้าครับ ครับท่านนั่งลงได้ครับครับพูดได้ครับ
เพราะอยู่ใน ผมขออนุญาตครับ ท่านประธานครับกับผม
รังสิกรที่มาตริกะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิ
ใจไทย ขออนุญาตประท้วงผู้กำลังอภิปรายตามมาตรา หกสิบเก้า
นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้น
มีพฤติกรรมที่ทุเลศซึ่ง
ในฐานะที่เป็นผู้แทนรัศดรนั้นรับไม่ได้จริงๆครับ

ที่ผู้อภิปรายนั้นได้กล่าวเสียดสีใส่ร้าย

ขอท่านประธานได้โปรด พิจารณาด้วยครับ
ผมฟังอยู่ตลอดนะครับตามข้อ

เป็นน่าเกลียดเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับท่านให้มันสุภาพลงมาหน่อย
เดี๋ยวผมขอถอนคำพูดคำ
ว่านายกเป็นคนหน้าทุเลศนะครับ ครับ
บอกว่านายกรัฐมนตรีก็ทำงานแบบ work
From home หน้าบัตรสีสิ้นดีจริงๆครับโอเคครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ผมก็จะประท้วงต่อเนื่องครับผม

ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
เป็นผู้แทนรัศดรครับ
รังสิกรที่มาตอนนี้กับพรรคภูมิใจไทยครับ

รัฐมนตรี ครับผม พอแล้วครับ บอกแค่แค่ประท้วงแค่ไหนนะ
คำว่าบัตรสีนี่ มันแปลว่าอะไร

อย่างนั้น ท่านมีท่านผู้
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ เพื่อไทยจาก เชียงใหม่ ท่านจุลพันธ์ครับ ขอไป

ผมประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้าครับ
เพื่อนสมาชิกเนี่ยประท้วงข้อหกสิบ
รับฟังไม่ได้เหรอครับเวลาที่มีคนวิจารณ์
นายกรัฐมนตรีกับคอรมอซึ่งบริหารงานผิดพลาด
นี่เป็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจครับไม่มีมายืนชมกันอยู่แล้วครับ
ต้องรับฟังให้จบหน้าที่ตอบเป็นของคอรมอ
ขณะนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกลุกขึ้นมาถ้าท่านประธานเห็นว่าประท้วงไม่เข้า
ประธานนั่งฟังจนจบ นั่นคือความผิดของท่านประธานครับ
ท่านประธานต้องตัดบทครับ ตัดบทแล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายต่อครับ
ขอบคุณครับ ครับตามข้อบังคับเมื่อมีผู้ประท้วงยืนขึ้น
ยกมือยืนขึ้นก็คงจะต้องให้ ให้เขาชี้แจงนะครับ
แต่เท่าที่ฟังมาก็ยังอยู่ในประเด็นอยู่ดังนั้นขอความร่วมมือทั้งสองฝ่ายนะครับว่า
เพราะว่าเหมือนท่านจุลพันธ์ได้พูดมาว่ามันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในยติข้อกล่าวหาทั้งนั้นนะครับก็คงจะเป็นเรื่องพอจะรุนแรงพอสมควร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยู่ในญัตติยังอยู่ในประเด็นอยู่ เพียงแต่ว่ามีคำพูดบางคำพูด
ซึ่งเมื่อตะกี้ที่ท่านประท้วงนะครับผมก็ได้ ตรงนั้นผมผมก็เห็นด้วยพอมีเหตุผลนะครับ
ท่านก็เปลี่ยนแล้วครับไม่เป็นไรครับจบแล้วครับท่าน มงคลกิจสรุปเลยครับ
ท่านท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วง
พอแล้วครับพอจบแล้วครับผมวินิจฉัยหมดแล้วครับเชิญเชิญท่านมงคลกิจครับ
มีเหตุผลยังไงครับที่ท่านประธานวินิจฉัย
ญัตติเนี่ยเป็นญัตติไม่ไว้วางใจ แต่ต้องอยู่ในระเบียบข้อบังคับ
แม้แต่จริยธรรมข้อห้า ท่านประธานก็ต้องควบคุมบังคับการประชุม
ท่านประธานกำลังผิดจริยธรรมข้อสิบสอง ผิดข้อบังคับที่เก้าของการประชุมสภานะครับ
ท่าน นิโรธ นั่งลง ท่านนิโรธนั่งลง ท่านนิโรธนั่งลง ถ้าผมผิดข้อบังคับ ไม่มีคำ กล่าวแล้ว ครับว่า ทุเรศอะไร
ผมผิดจริยธรรม ท่านตั้งกรรมการสอบนะครับ
ทำเรื่องเสนอไปเลยนะครับอย่ามากล่าวหาผมนี้
ท่านนั่งลงได้ครับเชิญต่อครับ ท่านนั่งลงครับ ท่านนิโรธท่านนั่งลงครับ
เชิญต่อครับ ไม่มีคนประท้วงแล้วนะครับชัวร์นะครับ
อย่าให้ผมอารมณ์ขึ้นนะฮะ ขึ้นได้นะครับ
ไม่ได้ครับ ขึ้นมาพูดเลยไม่ได้นะครับ รักษามารยาทด้วยครับ
ไม่ได้ครับนี่สภาครับไม่ได้ครับ เราเลือกมาโดยประชาชนนะครับ
อย่าให้ประชาชนหรือคนอื่นดูถูกสภาครับ
เอายังครับท่านประธานครับ อีกหนึ่งนาทีครึ่งฮะเชิญจบสรุปเลยครับ
จะจบแล้วครับครับ ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีฟังอีกนิดนึงครับ
มันไม่แรงครับเพราะพี่น้องประชาชนตายกว่า หมื่นสองพัน คนเนี่ย
มันมันมันแรงกว่านี้เยอะฮะคนเขาเดือดร้อนมากกว่านี้เยอะครับ
สุดท้ายครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนชอบใช้กำลังกองกำลังติดอาวุธ
ทหารตำรวจกว่า หกพัน นาย ในการปกป้องบ้านตนเองสั่งปราบปราม
ผู้เห็นต่างโดยใช้อาวุธทั้งสารเคมีแก๊สน้ำตากระสุนยางกระสุนจริงบ้าง
เพื่อพยุงอำนาจตนเอง พยายามออกพระราชกำหนด
นิรโทษกรรมสุดซอยล้างผิดตัวเองและพวกพ้อง
โดยอ้างปกป้องแพทย์และพยาบาลบุคลากรด่านหน้า ออกกฎหมายปิดปากสื่อมวลชนประชาชนที่วิจารณ์
รัฐบาลทั้งๆที่ผิดรัฐธรรมนูญ นายกรู้ไหมว่าว่าประชาชน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เขารังเกียจท่านนายกเข้าไส้ขยะแขยง
ถ้าท่านไม่เชื่อท่านลงไปเดินตลาดหรือเดอร์มอร์คนเดียวก็ได้
แล้วท่านจะรู้เองว่าประชาชนรู้สึกยังไงกับท่าน ท่านยังหน้าด้าน
หน้าไม่มียางอายบริหารประเทศแบบตัดสินใจพลาดเพราะ โง่เง่า ครับ ขออนุญาต เอ่
คำว่าหน้าด้านหน้าไม่มียังอายเนี่ยเป็นการใส่ร้ายครับ
ท่านถอนนะครับกันไหมครับ นี่ถือว่าเป็นการใส่ร้ายครับ
คำไหนครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ หน้าด้าน หน้าไม่มียางอายเนี่ยครับถอนนะครับ
ครับท่านประธานครับผมพันธุรโท ธนพัฒน์กิติวงศา ครับ สมาชิกงั้นงั้นงั้นผมขอโทษ เอ่อผมผมขอถอนนะครับ
ผมยังไม่อนุญาตนะครับ ครับเชิญเชิญครับท่านประท้วงอะไรครับ
เชิญครับท่าน จันบุรีนะเชิญครับ ครับท่านประธานครับ
ผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจันทบุรีพรรคพลังประชารัฐครับ
ขออนุญาต ประท้วงท่านผู้อภิปรายข้อหกสิบเก้าครับ
ใช้วาจากริยา เสียดสีให้ร้าย อย่างรุนแรงครับ ครับเป็นกรณีเดียวกันครับ
ผมผมได้ให้ถอนแล้วนะครับเชิญท่านนั่งลงครับท่านกิติพัฒน์ครับ
ท่าน มงคลกิจนะครับ หน้าด้านหน้าไม่มียังอายถอนนะครับ
ถอนคำว่าหน้าด้านหน้าไม่มียางอายเป็นหน้าที่มีอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วกันครับ
โอเคได้ครับ ครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติครับท่านครับ
ท่านนั่งลงได้แล้วครับไม่เป็นไรครับจบแล้วครับ
ผมวินิจฉัยไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการเด็ดขาดแล้วครับ

ท่านมงคลกิจจบนะครับเชิญครับ เนี่ยมันยังเป็นกระท่อนกระแท่นทีละสองบรรทัด
สองบรรทัศน์อยู่เลยครับท่านประธาน โอเคครับงั้น เอาให้จบเลยครับจบเลยครับ
อย่าขัดนะครับเอาให้มันจบทีเดียวครับ อย่าขัดนะครับ ท่านท่านท่านก็ก็อย่าใช้คำใส่ร้ายนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศแบบตัดสินใจผิดพลาด นะครับ
เพราะโง่เขาหรือแกล้งโง่ หรือต้องการค้าความตายของพี่น้องประชาชน
เอาแต่ประโยชน์เข้าตัวและพวกพ้อง จนทำให้ประชาชนต้องลำบาก
และตายกันหมดคนตกงานตอนนี้ใกล้จะทั้งประเทศแล้ว
เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน น่าจะเป็นความวิบัติของบ้านเมือง
ที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านน่าจะเป็นตัวกาลีบ้าน กาลีเมือง หรือเรียกว่าตัวเสนียดจันไรก็ว่าได้
ท่านประธานที่เคารพ ครับผมรังสิกรที่มา ประท้วงครับทำให้ประชาชนไทยประเทศ
คำ ท่านมงคลกิจ ไอ้คำนี้ก็เป็นการเสียดสีใส่ร้ายครับ
กาลีบ้านกาลีเมืองเนี่ยครับไม่ได้ครับคำนี้ไม่สุภาพด้วยครับ
ถอนครับ เปลี่ยนแก้เป็นตัวอัปมงคลแล้วกันครับ
พูดใช้เวทีตรงนี้ใส่ร้ายเสียดสีอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ท่าน เอาตามที่อยู่ในยติได้ครับแต่ท่าน เพิ่มเติมไปใส่ร้าย
เพราะฉะนั้นท่านก็จบไม่ได้สักทีครับพอแล้ว
ผมขอถอนคำว่าตัวเสน่ห์จันไรออกครับเปลี่ยนเป็นตัวเป็นน้องของจระเข้น้อยครับ ท่านประธาน พอแล้ว

ใส่ร้ายเสียดสีมันก็จะมีผู้ประท้วงมันก็ไม่จบสักทีพอแล้วครับเพราะผมให้โอกาสท่านหลายครั้งแล้วครับ เชิญ งั้น สุดท้ายแล้วกันครับท่านประธานครับ จากความในใจนะครับถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านพอนะครับท่านลาออกได้แล้วครับขอบคุณครับ ท่านประธานปิดไมค์นะครับ เชิญใน